มีเจ้าของบ่อกุ้งเขาก็ไปให้อาหารปลาอาหารกุ้ง
กะว่าเดี๋ยวจะตักแล้วก็ไปขายตอนเช้า

ก็เลยจะไปซ่อมไฟพายเรือไปจะซ่อมไฟ
ปรากฏว่าไฟรั่ว
ถูกไฟดูดไฟช็อตเสียชีวิตจมน้ำอยู่ในบ่อกุ้งเนี่ยค่ะครับ
ตัวภรรยาเขาอยู่กรุงเทพนะคะภรรยาบอกว่าโทรศัพท์ไปติดต่อไม่ได้
ก็เลยรีบไปหาพอไปถึงที่บ่อกุ้ง
เห็นรองเท้าวางอยู่เห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่
แต่ร่างของสามีนู้นจมอยู่ในน้ำจมอยู่ในบ่อกุ้งเนี่ยค่ะ
นี่เนี่ยหลอดไฟมันอยู่ตรงนี้
ทางน้ำหรือใจในขายยี่สิบแปด ผมถ่ายรูปแป๊บนึงจะเพิ่ง
แม่ผมไปแล้ว

แม่ก็ถามว่าทำไมก่อนหน้าที่เขาไม่มีนน
ทำไมเขาทำได้ รถอยู่ครบ
เล้งอยู่ที่บ่อ

เมื่อคืนนี้นะคะตำรวจสพพานทองกู้ภัย

บ่อน้ำนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สี่อำเภอพันทองจังหวัดชนบุรี
เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาสองบ่อเนื้อที่ประมาณห้าสิบแปดไร่
พบศพนายอานนท์ถวายนินอายุยี่สิบแปดปี
ลอยอยู่ในบ่อกุ้งอะค่ะ
สภาพก็คือมือสองข้าง
ยังกำปลั๊กไฟ กำสายไฟ
โยงผ่านบ่อน้ำอยู่เลย

นี่ค่ะกู้ภัยไปถึงต้องปิดกระแสไฟก่อน
แล้วลงไปช่วยนำศพขึ้นมาเห็นไหมคะ
ภรรยากับแม่ของผู้ตายก็คือภาพเมื่อสักครู่นะคะ
ก็ยืนดูศพด้วยความเสียใจภรรยาร้องไห้ตลอดเวลา
นางสาวพัทรวรรณแข็งเขตการภรรยาของผู้ตาย
บอกว่าสามีมาเช่าบ่อเลี้ยงกุ้งกับเลี้ยงปลาในพื้นที่นี้แหละค่ะ
เธอขายของอยู่ในกรุงเทพแถวบางนา
โทรศัพท์คุยกันครั้งสุดท้ายก็คือช่วงบ่ายเมื่อวาน
หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เธอก็เป็นห่วงนะคะ
มาหาที่ชนบุรีมาถึงเจอจักรยานยนต์จอดอยู่ทางเข้า
ไม่เจอสามีครับเดินไปดูในบ่อเจอรองเท้าเจอโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างบ่อ
เลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
มาช่วยตามหาตัวสามี สุดท้ายเจอแต่เจอเป็นศพลอยอยู่ในบ่อกุ้งนะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุนายอานนท์น่าจะเอาอาหารไปให้ปลาไปให้กุ้งในบ่อ
แล้วเปิดไฟจะดักกุ้งเอาไปขายตอนเช้า
ไฟไม่ติด พายเรือลงไปซ่อม แต่ลืมตัดกระแสไฟฟ้าก่อนนะคะ
แล้วก็ไปจับสายไฟจับปลั๊กไฟพอดี
นี่ไฟช็อตเสียชีวิตจมลงไปในบ่อกุ้งแบบนี้นะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะครอบครัวของผู้ตายไปรับศพที่โรงพยาบาล
ภรรยาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่ายังทำใจไม่ได้จริงต้องมาสูญเสียสามีไปแบบไม่ทันตั้งตัว
ก่อนเกิดเหตุประมาณบ่ายโมงครึ่งยังคุยโทรศัพท์กับสามีอยู่เลย
ก็นัดกันว่าเสร็จงานเดี๋ยวมาเจอกันกรุงเทพ
เธอก็ไปตั้งร้านขายของแล้วก็ไม่ได้คุยกันอีก
โมงเย็นเมื่อวานออกไปนอนพักบนรถงีบหลับได้แป๊บหนึ่ง

กึ่งหลับกึ่งตื่น ได้ยินเสียง
เสียงคนมาเคาะเรียกที่กระจกรถ
แล้วบอกว่ามาหลับที่นี่ทำไมตื่นได้แล้วมาหาแล้ว
นี่ค่ะภรรยาบอกว่าจำได้ว่านี่คือเสียงสามีเธอ

พอเธอได้ยินเสียงนี้เธอก็สลึมสลือตื่นขึ้นมา
เธอบอกว่าเธอเห็นสามียืนอยู่นอกรถ
ก็คิดว่าสามีมาหาคิดว่าเป็นเวลาที่นัดกัน
แต่พอเปิดประตูออกไปจะคุยกับสามี
อ้าว ไม่เห็นร่างของสามีแล้วอะสามีหายไปไหนก็ไม่รู้

แม่ไปหาสามีที่บ่อกุ้งเลยก็แล้วกัน
บอกว่าพอไปถึงก็เจอสภาพสามีจมน้ำอยู่ในบ่อกุ้งอะนะคะ
ก็เลยอยากจะให้สามีไปอยู่ในพบภูมิที่ดีไม่ต้องเป็นห่วง

ตัวภรรยาบอกว่าจะดูแลให้ดีที่สุด
มันก็เลยแบบสะดุ้งตื่นแล้วก็แบบเฮ้ย
แต่พอลงไปมันไม่ใช่มันไม่มีเลย

มันไวไปพี่มันไม่มีใครทำใจได้
คืออยากบอกเขาว่าให้เขาไปสบายไม่ต้องห่วงหนูกับลูก

แต่แค่ว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ก็ยังคิดถึงเขาอยู่
แต่ก็อยากให้เขาไปอยู่ในพบภูมิที่ดี
อยู่กับตากับยายไม่ต้องห่วงคนข้างหลัง
ก็จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
พอรับศพเรียบร้อยนะคะ
ก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
แม่ของผู้ตายเป็นคนจุดทูบเชิญวิญญาณ

ระหว่างทำพิธีแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็บอกว่าจะพาลูกชายกลับบ้าน
นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่กรุงเทพค่ะ